เอ่ยชื่อจังหวัดมาน่าจะรู้แล้วว่าพาไป

วิ่งควายนี่แหละครับคุณผู้ชมครับ

เป็นไงเล่าพลังความแรงของเครื่องยนต์
อันนี้ก็ต้องใช้ความสามัคคีนะ
คือพอออกตัวมานี่เหมือนรถที่แบบมันวิ่งล้อฟรี
เร็วมากจนคนที่ขี่อยู่ข้างบนถึงกับต้องลงมา

พอลงมาปุ๊บตัวใครตัวมันแล้วกันนี่ คือแรงส่งแรงขับยังมีต่อนะ
ถูกต้องความเร็วความแรงนี่สุด
แรงม้าแล้วใช้เป็นแรงควาย นี่เขาเรียกว่าควาย
คึก สนุกสนานมาก
เอาล่ะนี่แหละครับการแข่งขันวิ่งควายนะครับ
ของสนามแห่งบ้านบึงขยายจังหวัดชนบุรีครับ

อย่างเป็นทางการที่บริเวณอ่างเก็บน้ำบ้านหนองน้ำเขียว
ตำบลคลองกิวอำเภอบ้านบึงจังหวัดชนบุรี
ก็เป็นงานประเพณีของทางนั้นเขานะครับ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็นำควายแต่ละตัวก็นำมาแข่งขันกัน
ไปอยู่ที่จุดสตาร์ทแล้วก็เริ่มวิ่งออกมา

ควายทุกตัวที่ลงแข่งขันเนี่ยก็วิ่งกันอย่างเมามันเลยทีเดียว
อย่างที่เห็นครับวิ่งมาจนลืมเจ้าของเลยล่ะคุณ
เจ้าของควายถึงก็ล่วงลงมาเร็วแบบ
แล้วมันกระแทกบึกบึกนี่ต้องทรงตัวให้อยู่นะ
คนที่ขับขี่ควายอยู่ข้างบนเนี่ยต้องมีเทคนิคที่ดีด้วย ไปขับขี่ควายไหม
ต้องมี แต่ก่อนมีเดี๋ยวไม่มีแล้ว ไม่ต้องใช่ไหม
การแข่งขันวิ่งควายเร็วปีนี้เขาบอกว่ามีหกรุ่น
มีรุ่นน้องรุ่นเล็กรุ่นใหญ่รุ่นจิ๋วมีทุกรุ่นเลยทีเดียว
แข่งขันชิงถ้วยรางวัลอย่างที่เห็นนี่แหละครับ ถ้วยมากเลยค่ะ
ใช่แล้วผู้ชนะการแข่งขันก็จะได้รับถ้วยรางวัล
แล้วก็จะได้รับการคัดเลือกให้ไปร่วมแข่งขันในงานวิ่งควายประเพณีจังหวัดชนบุรี
ในวันที่สี่ตุลาคมนี้อีกด้วยคือเป็นตัวแทนจังหวัดเลย
ก็วันที่ สี่ ตุลาคมนี้ก็ถือว่าเป็นงานใหญ่ถ้าเปรียบเทียบกับวงการเทนนิสก็เป็นระดับแกรนด์สแลม
โอ้ วิ่งควายแกนสแลมเลยประมาณนั้น
เอาล่ะปีนี้นะครับเขาบอกว่าที่สนามแห่งนี้ก็มีนายพิเนธเลิศเข็มทัศนา
อำเภอบ้านบึงเป็นประธานในพิธีเปิดจัดขึ้นครั้งนี้ก็เป็นครั้งที่สิบสามแล้วนะครับ
ก็ประชาชนมางานนี้กันอย่างครบถ้วนมากันแบบคับข้าง
ที่สำคัญงานนี้นะครับเขาจัดขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าเป็นการสืบสารประเพณีแบบโบราณ
สมัยก่อนเนี่ยนะครับชาวนาเนี่ยเขาก็ใช้ควายในการไถนา
ไถไปไถมามันก็เหนื่อยมันก็ต้องพักกันบ้างในช่วงที่กำลังพักผ่อนจากการทำนาเนี่ยไม่รู้จะทำอะไรกัน
คุยกันควายของนายกับของเราถ้ามาแข่งกันใครจะเจ๋งกว่ากัน
พอท้าไปท้ากันมา บัฟกัน
โอ้โหแล้ว ก็ดึงดูดนักท่องเที่ยว ได้เป็นอย่างมากด้วยนะ ออกแล้วออกแล้วครับเออ